คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ตามให้ต่อค่ะกรณีน้องไฟล์วัยยี่สิบห้าปีนะคะ
เขาก็บอกว่าได้รับการว่าจ้างคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ในงานปาร์ตี้มีการใช้ยาเสพติดเป็นผงสีขาว ครับ
หลอดสูดดมพอดมเข้าไปเพื่อนอีกสองคนชาที่ตัวแต่น้องไฟล์อาการหนักและสุดท้ายเสียชีวิต
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะเรื่องของการดำเนินคดีในเรื่องนี้เนี่ยต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้ว่าจ้างแล้วก็เจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเพื่อนของน้องไฟล์ผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
พริตตี้ที่ไปรับงานเดียวกันรวมไปถึงคนที่จัดหางานหรือว่าคนที่ไปรับเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามันมีลักษณะของการครอบครองยาเสพติดด้วยมีลักษณะของการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินด้วย
ด้วยมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วยังลักลอบจัดปาร์ตี้กันเนี่ยค่ะ
วันนี้สพบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีได้นำตัวกลุ่มผู้ว่าจ้างในเพชรในโอมในบอยในหยิก
รวมถึงกลุ่มพริตตี้ก็คือเพื่อนของน้องไฟล์ผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวฟรองก์นางสาวพรนางสาวพริ้งนางสาวแน็ต ไปฝากขังที่ศาลค่ะ
ทั้งสองกลุ่มเลยนะคะ แบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือในหยิกเนี่ยเป็นผู้เอ่อเป็นผู้ว่าจ้าง
ตัวนางสาวพรเนี่ยคือเพื่อนของน้องไฟล์ นางสาวพริ้งก็คือเพื่อนน้องไฟล์
นางสาวแน็ตคือคนที่ไปรับฝ้ายนะคะก็นำตัวไปฝากขังที่สารแขวงจังหวัดสุพรรณบุรี
กลุ่มนี้ได้รับการประกันตัวนะคะ ส่วนในเพชรในโอมในบอยเจ้าของบ้าน
และนางสาวฟรองก์คนที่ไปรับฝ้ายถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาจังหวัดสุพรรณบุรี
สี่คนนี้ ถูกแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดนะคะครอบครองยาเสพติดไว้เพื่อจำหน่าย
พนักงานสอบสวนนำสำนวนไปขอฝากขังนะคะทางญาตินำหลักทรัพย์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไปยื่นขอประกันตัว
สุดท้ายทั้งสี่คนถูกปล่อยตัวออกมาจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
แล้วก็ออกจากโรงพักไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวแล้วก็ขึ้นรถกันออกไปเลยนะคะ
นี่ค่ะ ทีมข่าวก็เลยขอย้อนกลับไป ที่หอพักที่น้องไฟล์ไปหลับหลังจากที่เสร็จจากงานปาร์ตี้อะค่ะ
แล้วเพื่อนบอกปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นอะนะ
ก่อนจะนำตัวไปโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตนะคะ หอพักแห่งนี้ค่ะ
เป็นอาคารชั้นเดียวมีสี่ห้องเจ้าของหอพักบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
แต่ขอให้ข้อมูลก็แล้วกันให้ข้อมูลมาว่าหอพักนี้เป็นหอพักรายเดือน
คนที่เช่าไม่ใช่ตัวน้องไฟล์เองนะคะครับคนที่เช่าคือเพื่อนของน้องไฟล์
ซึ่งน้องไฟล์เพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่วัน วันที่เกิดเรื่องเจ้าของหอพักบอกว่า
เห็นตอนรถพยาบาลเข้ามาเท่านั้นแหละแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเพื่อนสนิทของน้องไฟล์อีกคนนึงที่ชื่อว่าออยนามสมมุตินะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าน้องไฟล์เนี่ยปกติถ้ารับงาน entertain หรืองานชงเหล้า
ไฟล์ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะแต่ก็มีบ้างถ้าลูกค้ายื่นมาให้
เพราะมันยากที่จะปฏิเสธจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนิสัยส่วนตัวของน้องฝ้าย
ถ้าเมาหรือมีอาการอะไรน้องไฟล์บอกเพื่อน เพื่อนก็จะไปช่วยดูแล
แต่เหตุการณ์นี้ ตัวนางสาวออยนามสมมุติคนนี้บอกว่าเธอไม่ได้ไปด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในงานปาร์ตี้ไม่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด
ตอนนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนที่ไปร่วมงานด้วยกันบอกความจริงกับหมอ
ถ้ารีบพาไปหาหมอน้องไฟล์อาจจะรอดนะคะเพื่อนคนนี้มองว่าน้องไฟล์อาจจะรอด
โดยเฉพาะช่วงที่น้องไฟล์เข้าโรงพยาบาลทางกลุ่มคนจ้างก็โทรไปหาเพื่อนนะ
แล้วปลายสายก็บอกว่าอยากได้เด็ก entertain สักสองคนมีงบให้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เพื่อนก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่จ้างคนเดิมล่ะที่เพิ่งจ้างไปเนี่ย
ครับ กลุ่มผู้ว่าจ้างบอกว่า ไฟล์กับพิงค์มา entertain แล้วไม่สนุก
เพราะตอนที่จ้างมาจู่ๆก็น็อกหมดสติไปนี่ค่ะก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเขาหมดสติไปล่ะ
นี่นะคะผู้ว่าจ้างก็ไม่พูดอะไร วางสายไปเลย
ไฟล์ไม่ใช่คนติดยา ไม่ใช่คนไม่ใช่คนแบบเล่นยาอัพยาอะไรขนาดนั้น
แต่ถ้าถามว่าหน้างานถ้าหน้างานมีแบบนี้ก็คือมี

ไม่ค่ะไฟล์เขาจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเขาเมาปุ๊บเขาจะบอกกับเพื่อนตลอดว่า
นี่มาแล้วนะดูแลนี่ด้วยนะนี่ไม่ไหวนะดูแลนี่ด้วยนะนี่เริ่มมาแล้วนะ
เขาจะพูดอย่างนี้ตลอดค่ะไม่ว่ากับใคร
คือในขณะที่เรากำลังกลับบ้านเนี่ย กลุ่มคนว่าจ้างป้าย
ใช่ค่ะโทรหาเพื่อนบอกว่าจะจ้างจ้างเด็กไปตี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้

อยากเปลี่ยนคน เราได้ถามไหมว่านั้นเขาเสพเขาเล่นครับยาเยอะขนาดไหน
มันก็มีบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทางผู้กำกับสพบังปลาม้าพันธ์ตำรวจเอกธีรศักดิ์เจริญศรี
บอกว่าตอนนี้คำให้การของผู้ต้องหาทั้งหมดออกมาในทิศทางเดียวกัน
ทางพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาไปเรียบร้อย
หลังจากนี้คือรอผลตรวจเลือดของทุกคนนะคะ
และรอผลการชันสูตรอย่างละเอียดของผู้เสียชีวิตนะคะ
ถ้าผลออกมายังไงจะมีการขยายผลเพิ่มเติม
แล้วก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตรวจปัสสาวะคนในปาร์ตี้ไป
ไม่มีสารเสพติดก็ต้องไปตรวจเลือดแล้วก็รอผล